บอกว่าให้พระแล้วก็สิทธิ์กลับเข้าวัดพระธรรมกาย
รวมถึงให้รื้อสิ่งกีดขวางต่างที่อยู่โดยรอบวัดออกให้หมด

เช้าวันนี้ที่ตลาดกลางคลองหลวงก็จะเริ่มทยอยรื้อเต็นท์ออกจากพื้นที่แล้ว
ส่วนบรรยากาศในจุดอื่นโดยรอบเป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันค่ะจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

แต่ทางวัดก็ยังไม่มีการลื้อถอนเต็นต์
สิ่งกีดขวางที่กีดขวางประตูตลอดจนบนถนนออกจากพื้นที่
เพราะยังไม่มั่นใจสถานการณ์นะคะ
เนื่องจากว่าขณะนี้ยังคงประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการควบคุมพื้นที่ค่ะ
มีคำสั่งยุติการตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
เพราะไม่พบตัวพระธรรมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
และผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฟอกเงินและรับของโจร
โดยเปิดให้ลูกศิษย์เข้าออกตามปกติ
ไม่มีการตรวจค้นจากเจ้าหน้าที่นั้น
บรรยากาศล่าสุดที่ประตูเจ็ดตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
พบว่ามีรถของบรรดาศิษยานุศิษย์เข้าออกตามปกติ
บางส่วนเดินทางเข้าไปด้านในวัดเพื่อปฏิบัติศาสนกิจ

โดยยังคงมีกำลังตำรวจประจำจุดเพื่อดูแลความเรียบร้อย
ส่วนที่ประตูสี่มีการปิดประตูแน่นหนาทั้งสองฝั่ง
โดยด้านในยังคงมีการตั้งเต็นต์และใช้แสลนปิดบังโดยรอบทั้งหมด
เพื่อบังแดดรวมถึงไม่ให้คนนอกสามารถมองเห็นกิจกรรมด้านในได้
เช่นเดียวกับบนสะพานข้ามคลองสามที่เชื่อมประตูสี่
ยังคงมีโครงแสลนสีเขียวติดตั้ง

และจากการสอบถามตำรวจที่ประจำจุดนี้ระบุว่า
มีพระสงฆ์บางส่วนที่ปักหลักอยู่ด้านบน
เช่นเดียวกับถนนเลียบคลองแอนทั้งสองฝั่ง
ก็ยังไม่มีการรื้อเต็นท์รั้วเหล็กแท่งปูนและแสลนออกจากพื้นผิวถนน
รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
ส่วนพระสงฆ์ศิษยานุศิษย์ปักหลักสวดมนต์ตามปกติ
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามลูกศิษย์วัดที่ประจำจุดดังกล่าว
ถึงการรื้อถอนได้รับคำตอบนะคะว่า
ยังไม่มีการลื้อถอนเนื่องจากไม่มั่นใจในสถานการณ์
แต่มาตรา สี่สิบสี่ ในการควบคุมพื้นที่ยังคงประกาศใช้อยู่
จึงต้องประเมินสถานการณ์อีกครั้ง
ด้านตลาดกลางคลองหลวงศิษยานุศิษย์และพระสงฆ์บางส่วน
ช่วยกันเก็บของเพื่อเตรียมย้ายออกจากพื้นที่
โดยในเวลาประมาณเก้านาฬิกานะคะทางลูกศิษย์วัดและทหาร
จะช่วยลื้อเต็นต์ทุกหลังก่อนจะกลับเข้าไปอยู่ภายในวัด
เพื่อดูแลความเรียบร้อยค่ะ
คงต้องติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันของวันนี้
ในส่วนของวัดพระธรรมกายจะดำเนินการรื้อถอน
เต็นต์แล้วก็สิ่งกีดขวางออกจากพื้นที่หรือไม่
เมื่อสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ

รายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกาย
ค่ะ ขอบคุณคุณระพีพันธ์แล้วก็ทีมข่าวนะคะ
ไปเกาะติดบรรยากาศอยู่ตั้งแต่ช่วงเช้า

ว่าความคืบหน้าในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร